ช่วงนี้หน้าหนาวนะ เออต้องหาอะไรอุ่น ค่ะ

ค่ะคุณหนาว ดิฉันว่า
แฟชั่นเมืองไทยจะต้องเปลี่ยนเพราะคุณเลยล่ะค่ะ ค่ะ นะ

คุณผู้ชมฮะผมอาจจะพูดตะกุกตะกักเพราะมันรัดคอ
แต่ยังไงซะจะเล่าให้ฟังที่จังหวัดพยาว
โอ้อุณหภูมิลดแล้วแล้วบรรยากาศดีดีเลยครับ

ต้องใส่ไปฮะเพื่อความอบอุ่นนะครับ
สภาพอากาศบริเวณตลาดสดแม่ทองคำที่จังหวัดพยาว
เมื่อช่วงเช้านะอุณหภูมิเขาบอกว่าลดต่ำอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิบางพื้นที่ในจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าต่ำกว่าสิบองศาก็มี

ใช่ครับชาวบ้านที่มาจับจ่ายตลาดต้องสวมเสื้อกันหนาวแบบหนาเลยนะ
พร้อมกับสวมหมวกถุงมือถุงเท้าจัดครบ

คือพ่อค้าแม่ค้าบางรายนะครับต้องนั่งผิงไฟอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ
นี่บางคนบอกเจอแดดนี่ยิ่งชอบบอกบางคนกลัวดำกลัวดำหนาวขนาดนี้ไม่กลัวแล้ว
ตากแดดเลย ค่ะ นั่นน่ะสิจะ ได้หายหนาว
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วย
อย่าประมาทนะและที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะ
เพราะว่าสภาพอากาศหนาวในพื้นที่จังหวัดพยาวเนี่ย
ตอนนี้เขายังบอกว่ายังมีอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ